อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นที่โค้งนี้ฮะเห็นไหมครับหงายท้องล้อชี้ฟ้าเลย
โค้งวัดเขาบ่อทองครับคุณผู้ชมท่านไปราชการ
เย็นเมื่อวานนี้ตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเจอ
หน้ารถพังยับเลย มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งคนคือพันตำรวจเอกศิระสุ วิกรมผู้กำกับการหนึ่งกองบังคับการตำรวจสันติบาลหนึ่ง ตก อยู่หนึ่ง
ทีมกู้ภัยปฐมพยาบาลครับแล้วนำส่งโรงพยาบาลแกลงทันทีครับแต่คุณผู้ชม ท่านเสียชีวิตที่โรงพยาบาลฮะ
เบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุพันตำรวจเอกศิระนะครับไปประชุมที่อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยอง
เสร็จงานปั๊บมีภารกิจต่อที่เมืองจันทร์จันทบุรีช่วงบ่ายนะท่านรีบไปฮะก็ขับรถค่อนข้างเร็ว
พอไปถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้งรถเสียหลักแหกโค้งครับคุณผู้ชม
พุ่งชนเสาไฟฟ้าส่องสว่างสองต้นปั้งปั้งแล้วหมุนไปชนราวเหล็กนะ
แล้วรถกระบะยังกระเด็นตกไปร่องกลางถนนอีกคุณผู้ชมครับ รู้ไหมครับ
ท่านเสียชีวิตในวันคล้ายวันเกิดฮะ ท่านเสียชีวิตในวันคล้ายวันเกิดครับผมขนลุกเลย เอาเหรอ
ภรรยากับครอบครัวของพันตำรวจเอกศิระนะครับท่านไปถึงโรงพยาบาลแกลงเมื่อค่ำวานนี้
จะไปรับศพกลับมาประกอบพิธีทางศาสนาที่กรุงเทพมหานครช่วงเช้าวันนี้ครับ